มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ประชาชนชื่นชมกันมาก
เป็นภาพแสงและเงาของประชาชนที่ก้มกราบแทบฝ่าพระบาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ล่าสุดนะคะหนุ่มกรุงเก่าก็เตรียมนำภาพฉายแสงนี้มาฉายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นายทรงยศมีสมวิทย์เจ้าของร้านสวนแก้วพาณิชย์จำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ด
ถนนชีกุล ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็เป็นเจ้าของไอเดียภาพแสงเงา
กำลังตั้งอุปกรณ์ไฟและฉายภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า

แล้วก็เดินทางไปขอดูที่ร้านค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตั้งใจเดินทางไปถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระบรมมหาราชวังและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

แล้วก็มีแนวคิดค่ะอยากจะมีภาพถ่ายที่เป็นมงคลเก็บเอาไว้
นึกถึงภาพเด็กที่ก้มกราบแทบเบื้องฝาพระบาทของพระองค์
ให้เพื่อนที่เล่นหนังตะลุงของทางภาคใต้ช่วยทำให้
ด้วยการแกะฉลุกระดาษแข็งสีขาว
ลวดลายจากภาพถ่ายออกมาเพื่อให้มีความสมจริงมากที่สุด
ในคืนนั้นค่ะหลังจากที่ได้ร่วมจุดเทียน
แล้วก็ร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
ก็ได้นำอุปกรณ์ที่ใส่กระเป๋าเตรียมมาติดตั้ง
แล้วก็ฉายภาพแสงในหลวงรัชกาลที่เก้า
ริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง
แล้วเพื่อนทุกคนก็ได้ก้มกราบถวายบังคม
พร้อมกับถ่ายภาพเก็บเอาไว้
ปรากฏว่ามีประชาชนเข้าไปขอถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมากค่ะ
มีคนต่อแถวเยอะมากครับเยอะเยอะมากเลยอะ
จนผมต้องต้องบอกว่าเชิญครับ
เพราะว่าประชาชนทุกคนก็อยากมีภาพแบบนี้ไว้ทุกครัวเรือน
ก็เลยจัดการถ่ายให้จนให้เพื่อนกลับก่อนครับ
ผมเกรงใจเพื่อนแล้วผมก็ขับมอไซค์กลับคนเดียวจากกรุงเทพมายุธยา

ภูมิใจมากเพราะผมไม่คิดว่ามันจะเป็นภาพที่พูดได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์
นายทรงวิทย์บอกอีกนะคะว่าหลังจากที่สื่อออนไลน์นำเรื่องราวนี้ไปเสนอ
ทำให้มีคนจำนวนมากโทรศัพท์เข้าไปอยากให้ไปช่วยฉายภาพแสงเงาอีกค่ะ
แล้วก็รับปากนะคะว่าจะไปในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
เพื่อให้โอกาสทุกคนได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ